อีกไม่กี่วันก็ถึงวันแห่งความรักนะครับ

เราไปเที่ยวคนเดียวก็ยังได้ กับเพื่อนก็ได
ถ้ายังไม่มีที่ไหนไปนะครับแนะนำเลยครับอุทยานแห่ง

งานวันแห่งความรักนะครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ทางด้านของนายธัญญาเนติธรรมกุลนะครับ เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมวันแห่งความรักซึ่งตรงกับแน่นอน สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ ปีนี้ร่วมกันกับ
โดยงานภายในจังหวัดแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จัดกิจกรรมในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ หก แห่งนะครับ ได้แก่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรัง
ซึ่งก็มีการจัดงานพิธีวิวาใต้สมุทรบริเวณเกาะกระดานครับและบริเวณชายหาดหน้าโรงแรมอนันตราซิกาลรีสอร์ท
ระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ
อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับอยู่ที่อุบลราชธานีจัดกิจกรรมตามฮอยฮักรักกันที่ผาแต้มครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เลยครับ
กิจกรรมจดทะเบียนสมรสให้คู่บ่าวสาว สามสิบ คู่
และกิจกรรมบายสีสู่ขวัญบ่าวสาวด้วยครับ
นอกจากนี้ครับที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่ศรีสะเกด
ก็จัดกิจกรรมโครงการวิวาพาฝันตะวันสามแผ่นดินนะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
รวมไปถึงอุทยานแห่งชาติผู้เตยครับที่สุพรรณบุรี
จัดกิจกรรมด่านช้างสืบรักนะครับบันทึกรักบนยอดเขาเทวดาประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็จัดขึ้น สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์
อุทยานแห่งชาติเขาศกครับที่สุราธานีครับจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในโอกาสวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์
และสุดท้ายครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย
จัดกิจกรรมวันชื่นคืนสุขที่สุดแห่งความรัก สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ใครที่มีคู่ไม่มีคู่มีรักไม่มีรักก็ไปได้หมดเลย
ใช่ค่ะความรักทำให้ทุกอย่างสวยงาม
อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรักแบบหนุ่มสาวเท่านั้นนะคะ